คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องของน้องชายแดนค่ะ
คดีนี้มีความคืบหน้าตามลำดับนะคะ
น้องชายแดนเด็กชายวัยสิบห้าปี
ที่ไปเรียนในโรงเรียนกวดวิชาบ้านพี่นัท
ที่จังหวัดนครสวรรค์กวดวิชาเพื่อจะเข้าเรียนเตรียมทหาร
แต่ว่าที่นี่เป็นลักษณะที่ว่าต้องไปอยู่ไปกินไปนอนกันเลย

ก็เป็นเหมือนบ้านเดี่ยวหลังใหญ่อะค่ะบ้านนี้ทำเป็นโรงเรียนกวดวิชา
แต่ว่าผิดกฎหมายนะคะไม่ได้ขออนุญาต
น้องชายแดนไปอยู่ไปเรียนสองปี
ปรากฏว่าบาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายเสียชีวิต
ทางครอบครัวบอกว่าจากบาดแผลของน้องชายแดนเนี่ย
สงสัยในสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะว่าหัวแตกเย็บเจ็ดเข็มแขนหักตับอ่อนฉีกขาด
ทางโรงเรียนบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ

กระโดดทับกันเหมือนเล่นแบบรักบี้

พอเล่นกันเสร็จน้องชายแดนเดินขึ้นไปบนชั้นสอง
แล้วเป็นลมหน้ามืดตกบันไดลงมา
แต่ตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบ
สอบปากคำนายนัทพลหรือครูพี่นัทเนี่ยค่ะ
เป็นครูแล้วก็เป็นเจ้าของโรงเรียนกวดวิชาแห่งนี้
แล้วก็มีการสอบปากคำเด็กนักเรียน
ที่ไปเรียนพิเศษที่โรงเรียนแห่งนี้แยกสอบนะคะ

แล้วก็ตรวจสอบจากหลักฐานที่เข้าไปค้นที่บ้าน
ดูจากร่องรอยบาดแผลของน้องชายแดน

มันไม่น่าเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ
ดังนั้นเนี่ยมันมีหลักฐานชัดแล้วว่า
ครูพี่นัทเนี่ยค่ะน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
ในการทำร้ายร่างกายน้องชายแดนจนเสียชีวิต
แล้วก็มีน้องนักเรียนที่เขาไปเรียนกวดวิชา
ในโรงเรียนกวดวิชาแห่งนี้ให้ข้อมูลมาว่า
ได้มีการใช้ไม้เบสบอล ตีน้องชายแดน
เหมือนกับทำโทษแล้วก็ตีไม้เบสบอลอย่างน้อยแปดอันนะคะ
ล่าสุดนะคะทางตำรวจภูทรเมืองนครสวรรค์
คุมตัวครูพินัทหรือนายนัทพลถาวรพิบูลอายุยี่สิบเจ็ดปี
เจ้าของโรงเรียนกวดวิชาเตรียมทหารกวดวิชาบ้านพี่นัท
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
รวมถึงภรรยาของนายนัทพลนะคะนางสาวพีรยาพละแสน
และแม่ยายของนายนัทพลนางสาวนงลักษณ์พละแสน
ควบคุมตัวสามคนนี้ค่ะไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์
ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
นี่ค่ะ แต่ทั้งสามคนนี้ยังปฏิเสธอยู่ทุกอย่างเลย
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เลยคัดค้านการประกันตัวนะคะ
เพราะคดีนี้เป็นคดีสำคัญกลัวว่าผู้ต้องหาทั้งสามคนนี้
จะไปทำลายหลักฐานจะไปข่มขู่พยาน อืม
แต่ทนายความเตรียมหลักทรัพย์ประกันตัวกว่าเจ็ดแสนบาท
สารท่านพิจารณาแล้วไม่ให้ประกันตัวค่ะ
ก็เป็นไปตามความเห็นของตำรวจตำรวจคัดค้านสารเห็นพ้องกับตำรวจนะคะ
ก็เลยฝากขังที่เรือนจำกลางนครสวรรค์ฝากขังผลัดแรกสิบสองวัน
คือตำรวจเนี่ยจับทั้งสามคนนะครับเพราะว่า อยู่บ้านหลังเดียวกันเนี่ย
ดูแลสถาบันกวดวิชาที่แอบเปิดเนี่ยแล้วก็มีการทำร้ายเด็ก
ลงโทษเด็กอย่างรุนแรงอยู่ตลอดตามที่เด็กบอก
เพราะฉะนั้นสามคนนี้จะมาบอกว่าคนนี้ทำคนเดียวคนนี้ไม่รู้ไม่เห็นเนี่ยไม่ได้
ใช่ค่ะเพราะว่ามีข้อมูลจากการสอบปากคำพยาน
หรือว่าเด็กนักเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะเหมือนกับว่าช่วงก่อนที่น้องชายแดนจะถูกทำโทษเนี่ย
น้องชายแดนทะเลาะกับแม่ยายของนายนัทพลเพราะว่าจะขอโทรศัพท์มือถือโทรหาผู้ปกครอง
แต่แม่ยายไม่ให้ก็เลยทะเลาะกันน้องชายแดนก็เลยถูกทำโทษ
แต่วันนั้นเนี่ยนายครูพินัทให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ที่เปิดบ้านแล้วก็นั่งเสื้อสีเนี่ยตัวเนี้ยค่ะบอกว่าโอ้โหเนี่ยผมก็นอนไม่หลับเลย
พอรู้ว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตที่โรงพยาบาลที่คุณภูริพัฒน์ของเราเนี่ยไปสัมภาษณ์เนี่ย
บอกผมนอนไม่หลับเลยนี่ผมเปิดบ้านรอเลยเนี่ย
พอรู้ว่าเดี๋ยวจะต้องมีผู้สื่อข่าวมาจะต้องมีสื่อมาจะต้องมีตำรวจมา
วันนั้นเนี่ยคือเด็กเล่นกันแล้วผมก็ยอมรับว่าก็มีการตี
เพราะว่าแม่ยายผมก็ทำกับข้าวอยู่ แล้ว ชายแดนก็จะอ่านหนังสือ
จะท่องจะจำอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มาสะบดว่าแม่ยายผม
ถ้อยคำหยาบคายว่าเนี่ยมัวแต่ทำกับข้าวเสียงดัง
เขาจะไปท่องจะไปติวอะไรยังไงผมก็เลยต้องตีไปเนี่ย
ค่ะคือมันคนละเรื่องเลยกับที่เด็กบอก
ใช่มันคนละเรื่องเพราะว่าอย่างที่บอกตำรวจเขาบอกตั้งแต่แรกแล้วว่า
มันมีพิรุษตั้งแต่แรกต่อให้นายนัทพลหรือครูพี่นัทจะบอกว่ายังไงก็ตาม
ตำรวจเขาสอบปากคำแบบแยกสอบเดี่ยวทุกคนที่อยู่ในบ้านหลังเนี้ย
รวมถึงมีอดีตนักเรียนที่เคยไปเรียนกวดวิชาที่เนี่ย
ก็ให้ข้อมูลที่มันทำให้มองเห็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโรงเรียนกวดวิชามันมีความรุนแรงเกิดขึ้นจริง
ทีนี้ค่ะมีข้อมูลในลักษณะที่ว่าครูพี่นัทหรือนายนัทพลคนนี้มีองค์เทพ
เขาอ้างตัวว่าเขาแบบมีองค์เทพอะไรแบบนี้ไง เขาจะอ้างกับเด็กตลอด
ใช่ว่าเขามีมีองค์อะไรแบบเนี้ยค่ะ เหมือนกับจะให้เด็กกลัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วพ่อแม่ผู้ปกครองมาติดต่ออะไรไม่ได้เลยนะคือมาอยู่ที่นี่ยิ่งกว่าโรงเรียนประจำอีกนะ
จริงค่ะ บังคับเด็กทุกคนห้ามให้ข้อมูลอะไรภายในโรงเรียนกวดวิชาแห่งนี้ คือแบบโอ้โห
เนี่ยจนลูกเขาตายอะ นะคะทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่าไอ้เรื่องมีองค์เทพอะไรเนี่ยนะ
ไม่สามารถพิสูจน์ได้เป็นแค่เรื่องกล่าวอ้าง
อาจจะอยากจะให้เด็กกลัวอะไรแบบนี้นะคะ แต่ตัวครูพินัทเองหรือนายนัทพลเองเนี่ย ครับ
ในช่วงที่สอบปากคำตำรวจบอกว่าก็ดูเหมือนมีอาการแปลก
เหมือนกับร่องลอยแปลกอะค่ะแต่ไอ้การอ้างว่ามีองค์เทพ
หรือว่ามีอาการแปลกเหล่านี้มันไม่ได้เป็นข้ออ้างที่จะทำให้ลดหย่อนผ่อนโทษอะไรได้
เพราะว่าการกระทำความผิดมันเกิดขึ้นนะคะทีเนี้ยค่ะในเรื่องของไม้เบสบอล
ที่บอกว่าไม้เบสบอลแปดอันตีน้องชายแดนเป็นการทำโทษอะไรแบบนี้นะคะ
นักเรียนที่ไปเรียนกวดวิชาที่นี่บอกว่าใช้ไม้เบสบอลแปดอัน รุมตีน้องชายแดนค่ะ
แล้วก็เอาไปโยนทิ้งที่แม่น้ำปิงที่หมู่หนึ่งตำบลวัดไซอำเภอเมืองนครสวรรค์
เจ้าหน้าที่ก็ค้นหานะคะตอนแรกเนี่ยเจอไม้เบสบอลสี่อัน
มีเด็กผู้ชายอายุสิบสองเป็นคนในพื้นที่ตรงนี้ค่ะ
เข้าไปตกปลาใต้สะพานข้ามแม่น้ำปิงแล้วเขาก็เอ๊ะโอ้โหได้ปลาตัวใหญ่แน่เลย
ปรากฏว่าสิ่งที่ติดมาเนี่ยมันเป็นถุงครับ
แล้วในถุงเนี่ยมีไม้เบสบอลสี่อันเป็นไม้เบสบอลอลูมิเนียมอะค่ะ
ก็เลยดึงขึ้นมาเด็กวัยสิบสองที่ตกปลาก็ตกใจว่าเป็นของใคร
ก็เลยเอาไม้เบสบอลทั้งสี่อันนี้ กลับบ้านไปช่วงเย็นวันที่เก้ามิถุนายน
แล้วก็มารู้ข่าวทีหลังว่าตำรวจกำลังหาไม้เบสบอลจุดตรงนี้เลยที่ไปตกปลาอยู่
แล้วก็น้องเขาเลยสังเกตดูที่ถุงไม้เบสบอลกับที่ไม้อะค่ะ
มันมีสติ๊กเกอร์ติดอยู่ที่ถุงไม้เบสบอลเป็นชื่อของนายนัทธพลน่ะ
นี่ไง เป็นชื่อของผู้ต้องหา
เด็กชายวัยสิบสองคนนี้ที่ตกปลาแล้วได้ถุงไม้เบสบอลขึ้นมานะ
ก็เลยรีบบอกแม่ให้แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ตำรวจก็เลยพาเด็กผู้ชายคนนี้นะคะที่เอาไม้เบสบอลไปเก็บไว้
เพราะว่าตกขึ้นมาได้อะนะไปชี้จุดว่าเจอตรงไหน
ก็เลยคาดว่าไม้เบสบอลที่เหลือน่าจะมีการเอามามัดผูกติดเอาไว้
กับต่อหม้อสะพานใต้น้ำอะค่ะ ทีนี้ค่ะตำรวจก็เลยบอกว่า ครับ
เชื่อว่าไม้เบสบอลเหล่านี้น่าจะตั้งใจเอาไปทิ้งเพื่อทำลายหลักฐาน
นายนัทพลสั่งซื้อมาทางออนไลน์นะคะ
ให้ปากคำของเด็กผู้ชายคนนึงที่สนิทกับนายนัทพลนะคะ
บอกว่านายนัทพลเอาไม้เบสบอลล็อตแรกสี่อันเนี้ย
ไปทิ้งใต้สะพานข้ามแม่น้ำปิงช่วงเช้าเก้ามิถุนายน
ซึ่งคุณผู้ชมคะ มันสอดคล้องกับคำให้การของพ่อน้องชายแดนที่บอกว่า
น้องชายแดนเนี่ยบาดเจ็บหัวแตกแขนหักช่วงเย็นแปดมิถุนายน
น้องอะเจ็บแปดเช้าเก้าเอาไม้เบสบอลไปทิ้งน้ำเลยอะ
โดยทางนายนัทพลขู่เด็กทุกคนในสถาบันกวดวิชาแห่งนี้นะคะว่า
ห้ามนำเรื่องในโรงเรียนกวดวิชาแห่งนี้ไปบอกคนภายนอกเด็ดขาด
แล้วก็ห้ามน้องชายแดนติดต่อกับทางบ้านด้วย อืม
ทีนี้ค่ะเจอไม้เบสบอลสี่อันแล้ว ไม้เบสบอลอีกสี่อันที่เหลือ
มีเด็กผู้ชายที่สนิทกับนายนัทพลเนี่ยนะ ร่วมกันเอาไปทิ้งไว้
ตรงจุดเดิมใต้สะพานแล้วเขาบอกว่ามันลอยน้ำไปแล้วแต่เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อข้อมูลตรงนี้นะคะ
ก็เลยให้ทีมนักประดาน้ำกู้ภัยนครสวรรค์ช่วยกันงมหาไม้เบสบอลที่เหลือ
เพราะว่ามันเป็นหลักฐานสำคัญนะคะที่ใช้ในการก่อเหตุ
แล้วก็มีกลุ่มนักเรียนให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมว่า ครั้งแรกจริงๆแล้วที่เอาไปทิ้งเนี่ย
เบสบอลมันมีหกอันนะคว่างทิ้งแบบโยนไปทีละอันทีละอันทีละอันอะ
ส่วนที่เจออยู่ในถุงที่มีเด็กไปตกปลาขึ้นมาได้สี่อันเนี่ยเอาไปทิ้งทีหลัง
ดังนั้นไม้เบสบอลมันอาจจะไม่ใช่แค่แปดอันแล้ว ครับ
มันอาจจะมีเป็นสิบอันอืมก็เลยคาดว่าไม้เบสบอลไม่น่าจะไปไหนไกลกว่านี้อะนะคะ
เพราะว่าไม้เบสบอลมันหนักนักประดาน้ำก็เลยช่วยกันงม
สุดท้ายเจอค่ะเจอที่ระหว่างต่อหม้อสะพาน
ก็เลยดำน้ำกันหานะคะแบบเรียงแถวหน้ากระดานเลย
ลุยกันไปเรื่อยเจอทีละอันทีละอันทีละอันนะคะ
ตอนนี้เจอไม้เบสบอลแปดอันแล้วแต่ยังให้เจ้าหน้าที่งมค้นหาต่อไป
เพราะเชื่อว่ามีมากกว่านี้ที่ใช้ในการตีน้องชายแดนจนเสียชีวิตนะคะ
คือที่ต้องหาไม้เบสบอลเพราะว่ามีเด็กเด็กในบ้านเนี่ย
ที่เป็นกลุ่มลูกศิษย์ที่สนิทของนายนัทพลเนี่ยสี่คน
ยอมรับว่าร่วมกันใช้ไม้เบสบอลตีน้องชายแดนกับนายนัทพล
แล้วเวลาอยู่ในบ้านก็จะใช้วิธีนี้แหละก็จะมีเด็กลูกศิษย์
กลุ่มหนึ่งที่เป็น ลูกศิษย์ที่สนิท เอาไว้คอยทำร้ายเด็กคนอื่น
ที่แบบไม่เชื่อฟังอ่าหรือว่าเข้ามาอยู่ในบ้าน อืม
เนี่ยค่ะซึ่งก็ครูพี่นัทเนี่ยเขาก็จบโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นห้าสิบสามนะคะ
แล้วก็ไปเรียนต่อที่โรงเรียนในเรืออากาศก็อยู่ในช่วงปีที่หนึ่งแล้วลาออก
แล้วก็ผันตัวมาเปิดโรงเรียนกวดวิชาเพื่อส่งเด็กนักเรียนเข้าไปเรียนเตรียมทหาร
แต่เนี่ยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในโรงเรียนกวดวิชาแห่งนี้ อ่า